กี่นาทีที่ผ่านมานะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ท่านได้แถลงข่าวความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของคุณแตง
โมนะครับตอนนี้เราจะไปรับฟังนะครับสดสดกันเลยจากที่
นั่นครับสพเมืองนนทบุรีเชิญครับ สี่นี้พร้อมกับเจ้าที่
กองพิสูจน์หลักฐาน นะครับ แล้วก็ได้ทำการตรวจ พิสูจน์
กองพิสูจน์หลักฐานได้ทำการตรวจพิสูจน์ เรือ โดย
ละเอียดนะครับแล้วก็เก็บหลักฐานทั้งหมดไว้ ในวันแรก

ต่อมาในวันพุธในวันอังคารที่ผ่านมาก็มีการตรวจซ้ำ
นะครับ แล้วก็มีการถอดส่วนหางที่เป็นใบพัดนะครับ และด้าน
ในของเครื่องยนต์เพื่อไปตรวจสอบเพิ่มเติมขณะเดียวกัน
ก็ยังมีการตรวจสอบซ้ำ เรือทั้งลำอีกครั้งนะครับ
ปรากฏว่าจากการตรวจของกองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยก็ยัง
ไม่พบว่าเรือที่จอดอยู่นั้นนะครับมีการถูกทำลายหลักฐาน

เรือลำนี้เราได้ยึดไว้เป็นของกลางคดีอาญา
เพื่อประโยชน์แห่งการรวบรวมพยาหลักฐาน
พนักงานสอบสวนมีอำนาจในการยึดไว้
ตามกฎหมายนะครับ จึงนำเรียนว่าเรือลำนี้เนี่ย
เราได้ยึดไว้เป็นของกลางคดีอาญา
ตั้งแต่วันที่ทราบทันที
เรือนี้ คุณแตงโม ตก ซึ่งผมนำเรียนต่อไปว่าณขนาดนั้นเนี่ย
พนักงานสอบสวนได้รับแจ้งเพียงคนตกน้ำนะครับ ยัง
ไม่ได้เป็นคดีอื่นขึ้นมานะครับเพราะขณะนั้นก็ยัง
ไม่ ได้พบศพ คุณแตงโม ต่อมา จากที่อู่เราก็เลยทราบ
ว่า มีใครเป็นเจ้าของเรือนะครับ นะครับก็ทราบ
ว่ามีคุณปอเป็นเจ้าของเรือก็ได้ทำการสืบสวนสืบ
ตามต่อไปนะครับ จนใน วันที่ ยี่สิบห้า ช่วงค่ำทุ่มสอง
ทุ่มนะครับผู้ที่อยู่บนเรือทั้งห้าท่านก็ได้เดิน
ทางมาพบพนักงานสอบสวนที่สภ.เมืองนนท์นี้ทำการ สอบสวน
ครั้งแรกนะครับ ต่อไปก็ประเด็นที่ มี สื่อมวลชนหลายท่าน
สงสัยกรณีที่เมื่อวานนี้ได้นำเรือลำเกิด
เหตุนะครับ เอาไปทดสอบในแม่น้ำจริงแล้วเกิดใบพัดหลุดนะครับ
ตรงนี้ขอนำเรียนอย่างนี้ครับว่าก่อนหน้านี้วันที่กองพิสูจน์หลักฐานนะครับ
ได้ให้ช่างของเครื่องยนต์เรือเนี่ยมาถอด ถอดเอาใบเรือเพื่อส่งไปตรวจพิสูจน์นะครับ
แล้วก็หลักฐานบางอย่างเสริมเข้าไปนะ ได้ตรวจพิสูจน์เรียบร้อยเก็บหลักฐานอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
ตามหลักการของวิทยาศาสตร์ นิติวิทยาศาสตร์ แล้วนำใบพัดนั้นกลับมา เอ่อ
ประกอบเข้าเครื่องยนต์นะครับแล้วเราก็ขอกองพิสูจน์ฐาน
จะเอานำเรือลำนี้เนี่ยลงทดสอบในในในแม่น้ำในพื้นที่จริงนะครับ
เจ้าที่ช่างเครื่องก็ได้นำติดตั้งเรียบร้อย แล้วก็ลงน้ำนะครับ
แต่ว่ามันก็เกิดอุบัติเหตุเมื่อเดินเครื่อง อ่า
เรือเต็มที่แล้วเกิดน็อตคลายตัวก็ใบพัดก็หลุดนะครับ
แต่ตอนนี้หาหาเจอได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตกลงไปตรงท่าเรือนั่นนะครับ
ก็เมื่อกลางวันก็ได้นำ นักประดาน้ำลงไปงมขึ้นมา
ตอนนี้ได้รับได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ได้ติดตั้งไว้กับเรือ คันลำเกิดเหตุต่อไปนะครับ
กรณีที่ นำเรือ ไปวิ่งนะครับทดสอบ กับ
ผู้ที่อยู่บนเรือทั้งห้าคนที่เราเรียกว่า
การนำแต่ละคนเนี่ยไปลงเรือในในในในพื้นที่จริงนะครับ
เป็นการนำชี้ประกอบคำให้การของแต่ละคนนะครับ
ก็ได้ผ่านดำเนินการไปแล้วทั้งห้าคนนะครับผลการดำเนินการตอนนี้
ได้รวบรวมประกอบเข้าไปไว้ในสำนวนการสอบสวน เรียบร้อยแล้วนะครับ
ต่อมาเมื่อวานนี้เช่นกันก็เราได้นำเรือลำจริงนะครับ ไปวิ่งในแม่น้ำ
ทำให้เรารู้ว่าเรือลำเกิดเหตุในวันเกิดเหตุเนี่ยวิ่งไปทิศทางไหนบ้าง
ตั้งแต่เวลาอะไรไปทิศทางไหนนะครับด้วยความเร็วเท่าไหร่ต่างนานา
การนำเรือจริงมาทดสอบเพื่อเป็นการทดสอบยืนยันว่าระบบยังใช้การได้จริงนะครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้เราก็ได้ทดลองแล้วนะครับ วิ่งตาม เส้นทางเดินเรือที่ปรากฏอยู่ในเครื่องนะครับ
ตรงตาม ที่ที่ที่เราต้องการไว้นะครับทั้งความเร็วและทิศทางนะครับ ดูสภาพเรือ
เราใช้ความเร็วตามที่กำหนดนั้นนะครับ แล้วก็จะดูสภาพเรือสภาพน้ำนะครับ ดู อ่า
การเดินหน้าการ เลี้ยวการทรงตัวทั้งหลายแหล่นะครับ
ก็เก็บพยานหลักฐานเราขึ้นนำเรือออกไปพร้อมกับเจ้าที่กองพิสูจน์หลักฐานนะครับ
ตอนนี้ก็ได้เก็บรวบรวม ข้อมูลหลักฐานประกอบสำนวนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ในวันนี้ก็จะมีการเรียกพยาน แวดล้อม นะครับ หรือพยานที่
ที่เกี่ยวข้องนะครับมาสอบเพิ่มเติมอีกแปดปาก
นะครับขณะนี้ก็อยู่บนข้างบนสถานีตำรวจ พนักงานสอบสวนก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับ
ในเบื้องต้นผมขอเรียนสื่อมวลชน เบื้องต้นในนี้นะครับ
ท่านใดมีคำถามเชิญครับ ท่านครับจากการที่มีการ
การดำเนินการทดลองเนี่ยนะฮะ เราจะอยู่บนพื้นฐานของอ่า
ทั้งการสอบสวนพยานและการสืบสวนทางวิทยาศาสตร์นะครับ
ภาพการเส้นทางตามดาวเทียมนะครับแล้วก็ การใช้โทรศัพท์ ต่างๆ
เพื่อหาจุดที่แน่นอนว่าคุณแตงโมตกตรงไหน
ลักษณะของเรืออยู่ยังไงและความเร็วเท่าไหร่นะครับตอนนี้
ส่วนนี้ก็ประกอบเข้าไว้ในสำนวนการสอบสวนไว้แล้วครับ
เวลาเวลาที่ว่าประกอบแผนนะคะได้ใส่ชุดแบบไหนคือแบบใส่ชุดลักษณะเดียวกันกับน้องโมหรือเปล่าเวลาถอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยสามารถทำได้ไหมคือคือเจ้าหน้าที่ได้ทำแบบนี้หรือเปล่าคืออยากจะดูกรณีอย่างนั้นนะคะ คือตอนตอน ผมนำเรียนแต่ต้น

เป็นการนำชี้ ประกอบคำให้การของพยานที่อยู่บนเรือ
ซึ่งก็คงไม่ได้แต่งตัวเหมือน คุณแตงโม คือ
ที่สองก็คือการ อีกอีกส่วนหนึ่งก็คือจำลองเรื่องทิศทางการเดินเรือของเรือ
ไม่ได้ไม่ได้ทดลองว่าแต่งตัวยังไงแล้วตกน้ำหรืออะไร

พยานหลักฐานที่มีการรวบรวมณตอนนี้
พนักงานสอบสวนค่อนข้างจะมีการความชัดเจนหรือยังว่า การตกไปของคุณแตงโมเนี่ยเป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากความประมาทหรือว่า มีอะไรอยู่เบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ย
ณตอนนี้มีความชัดเจนหรือยังครับถึงสาเหตุ ยังยัง
ยังไม่ได้ตัดประเด็นอะไรนะฮะ ว่า เกิดจากความประมาทของใครนะครับ
หรือว่าเกิดจากเหตุอื่นนะครับเรา ทุกอย่างเนี่ยเราต้องทำด้วยความละเอียดรอบคอบนะครับ
การดำเนินคดีทุกเรื่องขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน
และหลักของกฎหมายและหลักของวิทยาศาสตร์นะครับ
ท่านครับในขณะนี้ผู้ต้องหาในคดีนี้ยังมีสองคนในอนาคตจะมีเพิ่ม
ตอนนี้เรามีผู้ต้องหาอยู่สองคนอยู่แล้วนะครับในเรื่องที่เรา ดำเนินการจับกลุ่มและแจ้งข้อกล่าวหาเขา
ในเรื่องของการกระทำโดยประมาทเป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ
ส่วนในการสอบสวนตอนนี้เราก็ต้องสอบสวนติดตามสอบสวน ตามพยานต่างๆเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ
ถ้าเราพบเบาะแสว่าพาดพิงไปถึงใครหรือใครมีส่วนประมาทเนี่ยเราก็จะต้องดำเนินการแจ้งข้อหาต่อไปครับ
อย่างเมื่อเช้าที่ทางทนายตั้ม ครับ ในจ๊อบอะค่ะ สอบปากคำในจ๊อบเป็นนานกว่าแปดชั่วโมงเมื่อวานเนี่ยค่ะประเด็นอะไรที่เราต้องเรียกมาสอบเพิ่มเติมนานถึงขนาดนั้นบ้างคะ
คือนานหรือไม่นานเนี่ยมันเป็นเทคนิคของการสอบสวนนะครับ
เราไม่ใช่มาสอบแล้วก็ถามถามคำตอบคำพิมพ์แล้วเสร็จนะครับ
เราก็ต้องมีการสืบสวนเราก็ต้องมีการพูดคุยนะครับ
แล้วก็อันนี้ผมก็ทั้งหมดเนี่ยพนักงานสอบสวนได้พนักงานสอบสวนและพนักงานสืบสวนเนี่ยได้ทำการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วนะครับ
แล้วก็เก็บรวบรวมไว้ ในสำนวนการสอบสวนเพื่อ อ่า

ไปนะ ขออนุญาตค่ะท่านคะเส้นทางของขอสอบค่ะ การตกเรือของคุณแตงโมเนี่ยมันตกในช่วงของคุณโรเบิร์ตโรเบิร์ตขับหรือว่าคุณบอยขับครับ

ว่าเป็นคนที่ไม่ขับเรือไม่เป็น
แล้วทำไมถึงได้มาขับเรือได้ท่านตรงนี้ข้อหามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไหม
นี้เนี่ยครับเราแจ้งเขาอยู่แล้วว่าเขากระทำโดยประมาทนะครับ
กระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
การขับเรือมีความรู้หรือไม่มีความรู้แต่ผม
แล้วมาขับเรือเนี่ยนั่นก็คือความประมาท

มีคนเสียชีวิตมีคนตกน้ำ

ขับเรือไม่เป็น และคุณไปขับเรือเนี่ย เราต้องบรรยายในพฤติกรรมไหม

ทดลองเมื่อวานนี้ก็

ก็เราก็ดู เส้นทาง
นะครับ จี พี เอส นะครับ กรณีของคุณแซนที่บอกว่ามีการจับขาแล้วก็ก่อนที่คุณแตงโมจะตกไปอันนี้มันจะถือว่าเป็นการประมาทไหมครับ
ในการสอบสวนแล้วนะครับครับ ครับในส่วนของ
ก่อนเกิดเหตุตั้งแต่คุณโม เข้าแรมนะฮะ ไปถึงทานอาหารจนกระทั่งเสร็จจากการทานอาหารจนกระทั่งเกิด เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นมานะครับ ได้
ตรวจสอบการสืบสวนสอบสวนไหมครับว่าคุณ
เนี่ยอั้นปัสสาวะเนี่ยกี่ชั่วโมงฮะ เอ่อ ตรงนี้เนี่ย สอบพยาน ที่ไปด้วย
กันนะฮะ บางบางคนก็บอกว่า ไม่เห็นว่าเข้าห้องน้ำหรือไม่ นะครับบางคนก็บอก

ทุกคนไว้อยู่ในสำนวนแล้วครับ แล้วได้เช็คกล้องวง เข้าเนี่ยคำนวณได้ไหมครับว่าตั้งแต่ก่อนที่เข้าแรมเนี่ยจนกระทั่งถึงเกิดเหตุไม่คาดฝันเนี่ยคุณโมเนี่ยไม่ได้ขับถ่ายปัสสาวะเนี่ยกี่ชั่วโมงและได้สอบถามแพทย์นิติเวชไหมครับว่าสรีระของร่างกายของเราในเรื่องของการขับถ่ายปัสสาวะสามารถอั้นได้สูงสุดกี่ชั่วโมงครับ ครับเดี๋ยวผมจะนำเรียนไปสอบ
ถามทางแพทย์ประกอบสำนวนนะครับครับ
ตอนนี้เนี่ยทางฝ่ายสอบสวนนะฮะเขาก็สอบสอบคุณแซนอย่างละเอียดนะครับว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นยังไงนะครับแล้วเราก็เอ่อ
ดูประกอบหลาย ๆ เรื่องนะครับในในภาพของ เรือ
สภาพของการวิ่งขณะที่ อยู่ในสภาพวันเกิดเหตุจริง

คำพูดเขาเนี่ยกับสภาพความเป็นจริง
ผมถึงได้นำเรือกับนำคนจริงไปทดลอง
วิ่งในสภาพความเป็นจริงในความเร็วจริงในเวลา
เวลาจริงนะหลักฐานอันนี้ทั้งหมดเนี่ย
เราขอเก็บรวบรวมไว้ในสำนวนการสอบสวนแล้วนะครับ
อันนี้เนี่ยที่ผมนำเรียนเมื่อกี้ไงครับ
ว่า เราเนี่ย ทุกอย่างต้องทำด้วยความรอบครอบ
ประกอบกับพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ทุกอย่างนะฮะ
เราต้องมาช่วยกัน รวบรวมเพื่อเพื่อจะสรุปให้ได้นะครับ
แล้วก็ หลักฐานต่างเนี่ย
เมื่อแจ้งเขาแล้วเนี่ยต้องมั่นใจว่านำสู่กระบวนการชั้นศาลแล้วลงโทษได้นะครับ
เราต้องทั้งหมดเนี่ยเราจะไม่ทำตามความรู้สึกนะครับ
จะต้องทำตามกฎหมายและพยานหลักฐาน

ณเวลาเนี้ยยังแค่เป็นประมาทถูกต้องไหมฮะแปดวันในการรวบรวมหลักฐานเนี่ยยังเป็นแค่ประมาทสองคนเท่านั้นใช่ไหม ครับครับ

ครับ ท่านพัฒนามากกว่าสองคนในการแจ้งข้อกล่าวหา เอ่อ
คือสำนวนการสอบสวนเนี่ยเราทำไม่หยุดนะครับ
จากวันแรกถึงวันนี้ที่ผมนำเรียนว่าเราสอบปากคำไปแล้ว ยี่สิบเก้า ปาก
ตอนนี้รออีกแปดปากนะครับก็
ก็มันมีทั้งพยานในในในแวดล้อมหรือพยานที่ใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุ
ก็จะรวบรวมอันนี้นี่ต้องอยู่ในการ สักระยะของการสอบสวน

เขามีความสำคัญยังไงฮะ ก็ เขาก็
เป็น มีความเกี่ยวพันกับคุณโมเป็นผู้จัดการ แผนกหนึ่งใช่ไหม

ก็หนึ่งก็เป็นเพื่อนเพื่อนกับคุณโมนะครับแล้วก็
เพื่อนคุณกติกด้วยนะครับ ก็ต้องมา ทำไมคุณกติกถึงได้เลือกโทรหา หาคุณโบเป็นคนแรก ยังยัง
ตอบไม่ได้นะครับเราจะเรียกคุณคุณโบทีเค
ให้การวันนี้ว่าว่าคุณกติกโทรหาเป็นคนแรกเนี่ย
พูดว่าอะไรคุยอะไรกันนะครับก็ต้อง
ครับ ถ้าถ้าคนใดคนหนึ่งพูดพูดการยิ่งยิ่งพูดให้การ
เราเขาติดต่อไปถึงใครเนี่ยเราเรียกมาหมดนะครับ
นั้นยังไม่ทราบนะครับกำลังจะรอสอบให้ครับ

คลิปสุดท้ายของคุณแตงโมอะครับ มันมีการไปแยกเสียงหรือยังว่ามันมี
เสียงของผู้ชายคนที่พูดนะครับมันมันเป็นใคร ครับ เอาเพื่อนมานี่ ครับ

เอ่อคุณกติกอะคุณกติกนะครับว่าว่าเสียงผู้ชายที่ตะโกนเข้ามาเนี่ย
เป็นใครนะครับ ถ้ายังไม่ตอบมาเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องเชิญมาออกหมายเรียก
คนบนเรือจริงใช่ไหมคะ บนเรือมีหกคนนะฮะนะครับ
ก็ก็มีมีแค่นั้นนะฮะมีเสียง
เรื่องนี้แล้วใช่ไหมคะ เบื้องต้นติดต่อคุณกติกถามเรื่องเสียงปริศนานี้แล้วใช่ไหมคะว่ามีบทสนทนาแบบมีบทสนทนาแบบนี้อยู่บนเรือหรือเปล่าเนี่ยค่ะ อะไรนะครับ นะครับ ได้มอบมอบให้พนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบสอบ
คุณกติกเนี่ยกำลังติดต่อไปนะครับถ้าเขาตอบมาว่าเป็นใครได้จะได้ออกหมายเรียกเชิญมา

แล้วก็ชุดพนักงานสอบสวนที่นี่ก็ไม่หนักใจ
ทุกคนทำงานด้วยความอิสระนะครับ
แล้วก็โปร่งใสมีความ ยุติธรรม
ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ

พี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศให้ความสนใจนะครับ
แล้วก็ ท่านพบตรท่านนายกรัฐมนตรีกำชับมา
ขณะนี้ผมก็ต้องทำสุดความสามารถ
พนักงานสอบสวนทุกคนนี่ทำกันสุดความสามารถ
เมื่อคืนก็อยู่กันกันทั้งคืนเพื่อสอบ
เพราะพยานที่เรียกมามีจำนวนมากนะครับ
แล้วก็ต้องใช้ความรวดเร็วในการ สอบสวนนะครับไม่ให้
ไม่ให้เขาเกิดความอึดอัดนะครับ
แล้วก็ต้องเป็นความรอบครอบด้วยนะครับ
ต้องซักถามต้องสอบสวนหลายเรื่องนะฮะ
เราก็ทำกันเต็มที่ไม่ไม่มีความกดดันครับครับ
ของกลางในคดีอาญาทั้งหมดเนี่ยฮะ
เราจำเป็นที่จะต้องติดป้ายแจ้งให้ทุกคนทราบว่านี่คือของกลางคดีอาญา

คนบุคคลทั่วไปไม่สามารถไปแตะได้ไปขึ้นได้
ก็ต้องแจ้งให้ให้ทุกท่านทราบอย่างนั้นนะครับ

เงินสามล้านที่มีผู้หวังดีในคดีเนี่ยม อบให้กับตำรวจโรงพักเมืองนนท์เนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องในการบริจาคตรงนี้จะชี้แจงยังไงฮะครับ

ทางท่านภูมิกับสพเมืองนนท์เนี่ยได้
ชี้แจงไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับปฏิเสธไปแล้วไม่เป็นความเป็นจริงนะครับ
ผมขอยืนยันอีกครั้งนะครับว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะครับ
การให้การที่มีผู้ไม่หวังดีนะครับ
ไปปล่อยข่าวหรือโพสต์ข่าวหรือ ออกข่าวไปว่า
มีการให้เงินจำนวนสามล้านกับผู้กำกับสภนนทบุรีนะครับ
มันเป็นความผิดแล้วมันเป็นความเสียหาย
การให้ร้ายบุคคลอื่นและเกิดความเสื่อมเสียเสียหายนะครับ
รวมถึงเสียหายถึงองค์กร ทำให้พี่น้องประชาชนขาดความเชื่อมั่นศรัทธาเนี่ยนะครับ
อันนี้เป็นความผิดผมก็ขอฝากเตือนนะฮะอย่าได้กระทำนะครับ
อย่าได้กระทำอีกนะครับคนที่ปล่อยข่าวที่ไม่เป็นความจริงและเป็นให้ร้ายกับผู้อื่นนะครับ
จะเป็นความผิดทางเราก็อันนี้ผมก็ได้สั่งให้ภูมิกับละ
ดำเนินการสืบสวนที่มาที่ไปที่ข่าวมาจากไหนนะครับ
จะมีการดำเนินคดีกับคนที่ปล่อยข่าวเรื่อง ก็ไม่เป็นไรวันนี้ผม
เตือนนะครับผมเตือนนะครับ อย่าให้ท่านท่านที่ไม่หวังดี นะครับ
ในการทำงานของเจ้าที่ตำรวจพยายามที่จะสร้างให้เกิดความไม่เชื่อถือ
เกิดความ ขาดความเชื่อมั่นและศรัทธาในการทำงานของเจ้าที่ตำรวจคณะสอบสวนสืบสวนคณะนี้นะครับ
เราก็จะเราก็จะเกิดอย่าให้เกิดความเสียหายนะครับ

ความชัดเจนตอนนี้ในเรื่องของการตรวจพิสูจน์พยานหลักฐานไม่ว่าจะเป็น การเก็บหลักฐานท้ายเรือเองที่คาดว่าจะมีค่าปัสสาวะเองหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มีความชัดเจนมากน้อยแค่ไหนครับท่าน กี่เปอร์เซ็นต์

กองพิสูจน์หลักฐานที่กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยได้เก็บไปหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนเข้าไปตรวจพิสูจน์ในแลบนะครับ ก็ต้องรอผลการตอบมาอย่างเป็นทางการว่าพบอะไรบ้าง
นะครับ ตั้งแต่วันวันจันทร์นะคะ
ท่านมาอยู่ด้วยกับผมทุกวันทุกวันเนี่ย
ท่านก็เร่งเหมือนกันเพราะกระบวนการพวกนี้มันมันต้องใช้เวลาครับ แล้วความชัด แสดงว่าณตอน

ปัสสาวะที่ตรง swimming platform หรืออะไรต่างๆเนี่ยครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ได้รับการยืนยันว่ามีหรือไม่มีใช่ไหมฮะ ก็ก็รอผลการตรวจของกองพิสูจน์หลักฐานอยู่นะครับ คาดว่าน่าจะใช้เวลาอีกนานไหมฮะท่านผลนี้ถึงจะออกมา เพราะว่าหลายคนในสังคม ค่อนข้างตั้งข้อสังเกตและสงสัยว่าตกลงมีการปัสสาวะท้ายเรือจริงหรือเปล่าอะครับ

การตรวจกองกองพิสูจน์หลักฐานได้มีหลายอย่างนะครับ
นอกจากการจะตรวจหาปัสสาวะ
หรือการตรวจหาอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับคุณโม

ไม่ว่าจะเป็นเส้นผมหรืออะไรก็ตามนะครับ
นี้ทาง กองพิสูจน์หลักฐานเขาได้เก็บไปหมดแล้วนะครับ
ส่วน คราบปัสสาวะหรือทางวิทยา

มันก็อยู่ที่เราจะรอผล จากกองพิสูจน์หลักฐานนะฮะ
ทั้งหมดนี้ต้องนำเรียนให้ทราบแบบนี้นะครับ
แล้วอย่างบาดแผลของคุณแตงโมเนี่ย
ตอนนี้ชัดเจนหรือยังครับว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากอะไร

ช่วงเช้าที่ผ่านมาทางทนายตั้มเองเนี่ยก็มาบอกว่า
จะไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือแต่อาจจะเป็น
ส่วนของเอ่ออาสาเขาเรียกว่าหางเสือนะฮะ ใช่ฟิน ฟินเรือครับที่อยู่ ครับ อะไรนะ
ใต้ของ อ๋อปิงเรือ นะครับ อันนี้ไม่ยากนะฮะบัตร
แผลเนี่ยผมก็ได้คุยกับท่าน
ตรวจพิสูจน์กับนิติเวชโดยนำไป
ตรวจพิสูจน์กับบาดแผลที่เกิดขึ้น นะครับ

ตรงใบพัดใบพัดที่ที่ที่เจอ
เมื่อวันเนี่ยฮะตอนนี้ทางท่านผู้การเนี่ยส่งไป ส่งไปไป
ให้นิติเวช นะตรวจสอบแต่ว่าบาดแผล
ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากของแข็งมีคมแน่นอนนะครับ นอกจากใบพัดที่ส่งตรวจนะคะคือทนายตั้มเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่ามันไม่ใช่ใบพัดมันน่าจะเป็นส่วนที่อยู่ใต้ใบพัดนะคะท่านมีการตรวจสอบ ส่วน ครับ
ส่วนที่เป็นหางเสือหรือรอยคีบอะไรต่างเนี่ย
กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเขาเขาเก็บข้อมูลไปแล้วนะครับ
ถ้านิติเวชสงสัยว่าจะเป็นอะไรเนี่ย
เราก็เอาไปได้นะครับเอาไปเพิ่มเติมได้
ตอน กี่เปอร์เซ็นต์นะครับท่านครับ
อะไรนะ มีความคืบหน้ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับในการทำคดี ผม
นำเรียนไปแล้วไงว่ามันบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้
การสอบสวนคดีทุกคดีเนี่ยฮะ

เรายึดหลักกฎหมายนะครับแล้วก็พยานหลักฐานที่เกิดขึ้น
ไม่ว่าจะพยานบุคคลหรือพยานวัตถุหรือพยานทางวิทยาศาสตร์นะครับ
ปิดคดีได้เมื่อไหร่เนี่ยเรามีกรอบระยะเวลานะครับเรากรอบ
มีนโยบายว่า ตามประมวลกฎหมายยามาตรา หนึ่งหนึ่งสามเนี่ยนะครับก็บอกว่าพนักงานสอบสวนน่ะ
เมื่อปล่อยตัวชั่วคราวและต้องทำการสอบสวนให้แล้ว
เสร็จภายในสามเดือนนะครับ หรือ หากมีความจำเป็นที่ทำ
ให้ไม่อาจทำการสอบสวนให้เสร็จสิ้นในสามเดือน
จะยืดเวลาการปล่อยตัวชั่วคราวไปได้ไม่เกินหกเดือนนะครับ
แต่เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเราพยายามจะเร่งทุกอย่าง

นายษิทธาสงสัยอะค่ะว่าจุดที่คุณแตงโมตกน้ำมันเป็นไปได้ไหมที่จะไม่ใช่ส่วนที่เป็น swing platform

เราก็ไม่ได้ทิ้งนะฮะไม่ทิ้งไม่ได้ทิ้งทุกทุกจุดทุกข้อสงสัยนะครับ
นำเรียนอย่างนี้นะครับแล้วก็ ทาง
ใครที่มีข้อมูลแบบนี้นะครับ ช่วยช่วยช่วยมาพบหรือว่าเดี๋ยวผมจะเชิญมา
ให้บัตรคำเพิ่มเติมได้นะฮะว่ามีพยานหลักฐานอะไรเนี่ย
เราพร้อมรับหมดเลยนะครับ พร้อมรับเข้าเติมเข้าสู่สำนวนการสอบสวน
คุณผู้ชมครับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับ
ท่านแถลงข่าวนะครับถึงความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
ท่านยืนยันว่าทุกอย่างนั้นดำเนินไปตามแนวทางของกฎหมาย
และเรือลำที่ใช้ในวันเกิดเหตุนั้นเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง
สามารถตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังทั้งทิศทางและเวลาเดินทางจริงได้
ตอนนี้เนี่ยมีการสอบพยานไปแล้วนะครับ
เกือบสามสิบปากไม่รวมกับแปดปากในวันนี้
นักข่าวถามว่าแล้วทำไม
ทำไมคุณกติกไม่โทรหาคนอื่นก่อน
ทำไมต้องโทรหาคุณโบทีเคก่อน
ตำรวจยังไม่มีการตัดประเด็นใดทิ้งนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความประมาทหรือว่าเหตุอื่น
คุณแตงโมอยู่ในช่วงไหนใครขับ
คุณแตงโมตกน้ำในช่วงที่คุณโรเบิร์ต
เป็นคนควบคุมเรือครับ

เป็นความคืบหน้าแล้วก็ส่วนข้อกังขา
ข้อคอรหาบอกมีการบริจาคเงินสนับสนุนสพเมืองนนทบุรีสามล้านบาท
ท่านบอกว่าไม่เป็นความจริงวันนี้เตือนก่อนเก็บหลักฐานไว้

ใช่ค่ะก็เรียกว่าเก็บคำถามที่ประชาชนคาใจเนี่ย
มาหาคำตอบด้วยนะคะอย่างเช่นประเด็นที่มีการตั้งข้อสังเกต
ในคลิปที่คุณแตงโมร้องเพลงแล้วมีเสียงที่เมื่อวานเรานำเสนอไป
ว่ามีเสียงคนบอกเอาเพื่อนมานี่เอาเพื่อนมานี่
ท่านก็บอกว่ากำลังตรวจสอบดูอยู่เรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
กำลังติดต่อคุณกติกมาเพื่อที่จะสอบถามว่าเสียงนั้นคือเสียงใครนะคะ
นั่นก็เป็นประเด็นโดยที่เราได้นั่งฟังกันอยู่นะคะ
สดจากการแถลงของท่านยังไม่จบนะคะ
สื่อข่าวของเราก็ยังติดตามอยู่เดี๋ยวเราจะกลับมาดูภาพรวมกันอีกทีหนึ่งนะคะ